กันยายนวันเยาวชนแห่งชาติโอ้โหเสียงดังมากเนี่ยนะครับ
ร่วมแรงแข่งขันช่วยกันพัฒนาไฟหาสันตินะ
เป็นคำขวัญที่ท่านนายกมนตรีมอบให้เป็นคำขวัญสากลด้วยนะครับ
แต่ว่าที่จะบอกก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
ก็เป็นวันสำคัญเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเป็นวันประมงแห่งชาติ
และทีนี้กรมประมงจังหวัดชมบุรีนะครับ
ได้มีการปล่อยพันธุ์ทั้งปลาทั้งกุ้ง
กว่า สอง ล้านตัวสู่ธรรมชาติครับ

เอาเป็นว่ามีวันดีสองวันในสัปดาห์นี้นะ ค่ะ นะฮะ
ส่วนที่เห็นนี้นะครับคือปลาตะเพียนตัวน้อย
ปลายี่สก สองหมื่นสองพัน ตัว แล้วก็กุ้งกล้ามกรามอีก สองล้านตัวนะฮะ
ถูกปล่อยลงในอ่างเก็บน้ำบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เนื่องในวันประมงแห่งชาตินะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี
โครงการนี้จัดขึ้นโดยทางประมงจังหวัดชนบุรีนะครับ
นายบัญชาสุขแก้วพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระ
ก็คือนายกสมศักดิ์เกรดวัตถานะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนอาชีพประมง
และสร้างขวัญกำลังใจในการประกอบอาชีพประมงของชาวประมงไทย
จึงมีพิธีปล่อยปลาปล่อยกุ้ง
ซึ่งมีประชาชนในชุมชนอ่างเก็บน้ำบางพระ
แล้วก็นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากเลยล่ะครับ
สำหรับพิธีปล่อยปลากุ้งที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี
ยังเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาประชาธิปกพระปกเก้าเจ้าอยู่หัว
ที่มีพระบรมราชองค์การให้ตั้งกรมรักษาสัตว์ขึ้น
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพัน
ซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นกรมการประมง
แล้วก็เปลี่ยนเป็นกรมประมงในปัจจุบัน
นะครับนี่มีประวัติอันยาวนานตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า จากพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
และครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของสมเด็จพระมหิตราธิเบศอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
ที่สนพระไทยในกิจการด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นอย่างมากครับ
อีกทั้งยังเป็นวันที่ราชการประกาศให้เป็นวันหยุดการหาปลา

และส่งเสริมให้มีการปล่อยปลาในแหล่งน้ำต่าง
รวมทั้งในทะเลแหล่งน้ำจืดธรรมชาติ

สามารถที่จะปล่อยสัตว์น้ำเพื่อการอนุรักษ์ได้นะครับ
ก็เป็นการชดเชยการทำประมงตลอดปีที่ผ่านมาด้วย
เจ้าตัวเล็กจะได้ลงไปว่ายน้ำแล้วนะฮะแล้วเขาก็